ซึ่งนายอัครกิจหรือว่าเบนท์เรสซิ่งก็ได้มาตามที่ได้
นัดหมายกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ
เราจะย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้กันอีกครั้งนะครับ
กับรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
นายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง
สามีของนักแสดงสาวแพทย์ณปภาตันตระกูล
ได้เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

เพื่อนำหลักฐานเข้าชี้แจงการครอบครองรถแลมโบกินี่สีดำเทา
และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์จำนวนสองคัน
โดยมีสีหน้าที่เคร่งเครียดเล็กน้อย
และไม่ให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชน
รวมถึงไร้เงาของนักแสดงสาวแพทย์นับประพา
ก่อนที่จะขึ้นไปยังห้องพักดีภูมิบริเวณชั้นสอง
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ที่ตำรวจได้เตรียมไว้เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการสอบปากคำ
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า
จากการเข้าตรวจค้นตำรวจพบหลักฐานหลายอย่าง
ที่มีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหารายสำคัญ
ซึ่งนายอัครกิจต้องชี้แจงข้อเท็จจริง
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง
ในการตรวจสอบเอกสารและสอบปากคำ
คือขณะนี้เป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ผู้ต้องสงสัยในเรื่องของการถือทรัพย์
ที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย
ก็คือหมายว่าเวลานำยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆเนี่ย

ตัวของระดับระดับของ ผู้สั่งการหรือนายทุนเนี่ย
ก็จะนำเงินเนี่ยมา มาแปรสภาพในรูปแบบต่างๆนะครับ
อย่างเช่นไปลงทุนในเรื่องของ เอ่อเครื่องจักรเครื่องกลรถยนต์ ต่างๆ
อันนี้ก็ถือว่าคนที่ถือทรัพย์ตรงนั้นอยู่เนี่ยก็อยู่ในข่าย
ขณะเดียวกันในวันนี้ก็ได้มีสื่อมวลชนจากหลากหลายแขนง
มาติดตามและเฝ้ารอการเข้าให้ปากคำของนายอัครกิจตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการที่มีผู้อยู่ในวงการบันเทิง
หรือวงการไฮโซมาเกี่ยวพันกับคดียาเสพติด

โดยเฉพาะเครือข่ายของเท้าไซสนะแก้วพิมพา
เจ้าพ่อยาเสพติดรายใหญ่ที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้
สำหรับการเรียกตัวนายอัครกิจเข้ามาให้ปากคำในวันนี้
เนื่องมาจากตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้นำหมายสารเข้าค้นอพาร์ทเมนต์ภายในซอยอินธรรมระ ห้าสิบเอ็ด
ซึ่งเป็นห้องพักของนายอัครกิจ
ตามแผนปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง
เพื่อยึดทรัพย์และทลายเครือข่ายยาเสพติด
กว่า สี่สิบ จุดทั่วประเทศเมื่อวานที่ผ่านมา
โดยนายอัครกิจได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าจะมีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของ
ท้าวไซสนะแก้วพิมพา ราชายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่
ที่ถูกจับตัวได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน